วิดดับกระสุนปริศนาทะลุหลังคาเฉียวหัว
คือวัยรุ่นคึกขนอง ลอยกระทงเสร็จยิงปืน ค่ะ
มันตกไปในร้านขายแตงโมแล้วไปเฉียวหัวแม่ค้าเขานิดเดียว

เนี่ยครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีหนึ่งเก้าพฤศจิกายนครับ
ริมถนนแพร่กษาตะบนแพร่กษาใหม่อำเภอเมืองสมุทรปราการ
นายสุรัตน์ลิ่งไทยสงศ์เจ้าของร้านขายแตงโมเล่าบอกว่า
เขากับลูกน้องห้าคนกำลังขนแตงโมอยู่นะ
แตงโมมันอยู่บนรถจะเอาเข้ามาเก็บในร้านนี่ครับคุณผู้ชมนะครับ
เห็นวัยรุ่นสองคนนะฮะขี่รถจักรยานยนต์กันมา
ปั้ง แล้วมีเสียงปั้งแป้งโดนอะไรอะแป้งคือไปโดนแผ่นเมลทัลชีส
นี่ไง อ่านี่นี่นี่เป้งนะแล้วกระเด็นมาเฉียวหัวเมียนั่งอยู่ตรงฟูกนอนไปนิดเดียว

นายสุรัตน์เล่าบอกว่าปกติจะมีคนงานทำงานอยู่ตรงนั้น
แนวกระสุนพอดีเลยนะน้องนักข่าว
แต่คืนวันนั้นเคราะห์ยังดีกันทั้งหมด
ก็คือยังแกะผ้าคลุมแตงโมไม่เสร็จไง

ตำรวจสพบางปูตรวจสอบกล้องวงจรปิด
พบว่ามีแสงไฟคล้ายเกิดจากการยิงปืนสองครั้ง
แล้วก็มีวัยรุ่นขี่ย้อนสอนผ่านไป

เดี๋ยวชุดสืบสวนจะตรวจสอบกล้องวงจรปิด
เส้นทางใกล้เคียงเพื่อติดตามวัยรุ่นกลุ่มนี้มาสอบปากคำ